ประชาชนที่เดินทางไปจังหวัดนครราชศรีมาก็จะสามารถ
ระยะเวลาเดินทางได้เกือบ๒ชั่วโมง
สายบางปะอินสระบุรีนครราชศรีมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าของโครงการนี้จากคุณขวัญโมชาครับ
เครื่องจักรขุดเจาะเสาเข็มต้นแรกในโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษ
เดินเครื่องทำงานอย่างเป็นทางการวันแรก
ภายหลังผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีกดปุ่มเริ่มต้นก่อสร้าง
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ

อยู่บริเวณทางเลี่ยงเมืองสระบุรี
กิโลเมตรที่ เก้าสิบเก้าบวกสามร้อย ถนนพหลโยธิน
เป็นหนึ่งใน สี่สิบ สัญญาการก่อสร้างที่ได้เริ่มดำเนินการก่อน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า
หรือก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจะเปิดให้บริการในปี
องพันห้าร้อยหกสิบสาม ระยะการก่อสร้างทั้งหมดนั้นก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบหก เดือน
เดือน แล้วเสร็จเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ซึ่งในขณะนี้ก็กำลังพินาว่าถ้าในส่วนตอนไหนที่สามารถที่จะเปิดให้บริการได้ก่อน

ส่วนในเรื่องของการบำรุงรักษากับในเรื่องของ ด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางตรงนี้เนี่ย
เราก็จะให้ทางภาคเอกชนเข้ามาประมูลในการเก็บค่าผ่านทางแล้วก็ดูแลรักษานะครับ
อเตอร์เวย์บางปะอินสระบุรีนครราชสีมามีระยะทางหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตร
ใช้งบประมาณก่อสร้างรวม แปดหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านบาท
มีจุดเริ่มต้นโครงการต่อเชื่อมกับทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้ากับทางหลวงหมายเลขหนึ่ง
ที่บริเวณแยกต่างระดับบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และมีจุดสิ้นสุดบรรจบกับทางเลี่ยงเมืองจังหวัดนครราชศรีมาบริเวณหลักกิโลเมตรที่สอง
โดยแนวเส้นทางตัดผ่านพื้นที่รวม สาม จังหวัด สิบสอง อำเภอ
กระทรวงคมนาคมประเมินว่ามอเตอร์เวย์เส้นทางนี้จะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางจากปกติ สาม ชั่วโมงครึ่ง เหลือเพียง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง
ว่าจะมีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสนคันต่อวัน
สำหรับอัตราค่าผ่านทางจะคิดตามระยะทางที่ใช้งานจริง
ซึ่งจะช่วยให้ผู้เดินทางประหยัดค่าใช้จ่ายและเกิดความคล่องตัวในการเดินทางมากขึ้น
นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมยังมีแผนแม่บทพัฒนามอเตอร์เวย์ ยี่สิบ ปีกว่า ยี่สิบเอ็ด สายทาง รวมระยะทางกว่า หกพันหกร้อย กิโลเมตร
คาดว่าจะใช้เงินลงทุนประมาณสองล้านหนึ่งแสนล้านบาทครับ
เมื่อโครงการแล้วเสร็จกระทรวงคมนาคมประเมินว่าจะทำให้การเดินทางและการขนส่งคล่องตัวมากขึ้น
ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ
ฝันโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน